คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนใช่ไหม
นับมืออีกสักประมาณ สามสี่ วันเนี่ยก็จะ ลุ้นโชคแล้วนะ ค่ะ
ใช่ พูดถึงการลุ้นโชคเนี่ยหลายคนก็ไปสอบหาเลขเด็ดกัน
ไม่พลาดค่ะเดี๋ยวจะมาให้คุณผู้ชมได้ตามกันดูนะคะ
ว่าแต่ละที่เนี่ยเขามีเลขเด็ดอะไรบ้างที่จะนำเอาไปเสี่ยงดวงกันนะคะ
อะเริ่มแรกค่ะไปดูกันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ที่วัดครองสองอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อวานเนี่ย
มีนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะคะคุณสดใสรุ่งโพทอง
เขาเดินทางไปขอโชคลาภจากรูปปั้นไอ้ไข่ค่ะเนี่ยแหละ
ก็มีกลุ่มชาวบ้านเดินทางไปไหว้ขอพรขอโชคขอลาบกันคึกคักทีเดียว
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังเนี่ยเขาเล่านะคะเขาบอกว่าเขานำรูปปั้นไอ้ไข่มาถวายวัด
เพื่อให้ผู้ที่มีศรัทธาได้มีโอกาสไหว้ขอโชคขอลาบโดยจะไม่ต้องเดินทางไปไกลอะค่ะ
หลังจากมีการทำพิธีบวงสวงไปแล้วเขาก็มีงานเข้ามาเนี่ยเยอะมากขึ้น
แล้วก็มีโชคมีลาบมาอย่างต่อเนื่องเลยทีนี้ชาวบ้านเองก็บอกเหมือนกันค่ะ
บอกว่าได้เลขเด็ดงวดนี้ด้วยนะจากการจุดทูปเสี่ยงทาย
นำตัวเลขจากก้านทูบเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่เผื่อจะดวงดีถูกรางวัลใหญ่
งวดนี้บ้างเหมือนกันนะคะค่ะส่วนที่วัดโคกระต่ายอยู่ที่
อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีเนี่ยที่นี่แหละคุณผู้ชมโอ้โห
ชาวบ้านเนี่ยเขามากันแบบเรียกได้ว่าหัวกระดายไม่แห้งอะทยอยกันเข้าไปนะคะ
เข้าไปไหว้ขอโชคขอลาบจากรูปปั้นไอ้ไข่แต่รูปปั้นไอ้ไข่ที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นนะคะ
รูปปั้นไอ้ไข่อุ้มไก่ด้วยค่ะแล้วก็ไปส่องหาเลขเด็ดจากก้านธูป
แล้วก็มีตัวเลขต่างนานาปรากฏขึ้นมา
นางสาวรัชนีอินโชธนะคะเป็นชาวจังหวัดนนทบุรี
เขาก็เดินทางมากับแฟนนุ่มเขาบอกว่ารู้ข่าวจากเพื่อนนะคะ
ว่าไอ้ไข่อุ้มไก่ที่วัดแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มาก
หากใครมาขอแล้วก็มักจะประสบความสำเร็จสมปรารถนา
แล้วก็บอกด้วยว่าได้เลขจากก้านทูบ
เตรียมนำไปเสี่ยงโชครุ้นรางวัลใหญ่ต่อไปเหมือนกัน

ชัดมากนะคะบอกทั้งคู่เลยว่าชัดมาก
แต่ว่าเลขอะไรคุณผู้ชมไปดูในภาพเองก็แล้วกันนะคะ
ส่วนที่เกาะคำชโนธวังนาคินอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
คึกคักตลอดเลยค่ะนักท่องเที่ยวนักเสี่ยงโชคแห่
ไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมาไปกันตั้งแต่เช้า
ขณะที่บริเวณลานบวงสวงก็คลาคร่ำไปด้วยคนที่ไปทำพิธีเปิดทรัพย์รับโชค
แก้บนที่นี่ก็เยอะเหมือนกัน มีการไปรำถวายพ่อปู่แม่ย่าด้วยนะคะ
บรรดานางรำคำชโนธก็ส่องหาเลขเด็ดในขันน้ำมนต์ของพ่อจ้ำด้วย
แต่ละคนเนี่ยนะคะพอเห็นเลขก็วิเคราะห์กันไปต่างนานา
ก็อย่างที่บอกแล้วแต่จินตนาการกันเลยนะคะ ปิดท้ายค่ะคุณผู้ชมคะ
ขยับเข้ามาอีกสักนิดมาที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ
ที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐม โอ้โหคึกคักไปมุงดูกันแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านนักเสี่ยงโชคแห่ไปไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆภายในวัด
จุดที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือที่นี่แหละอ่างน้ำมนต์
ด้านหน้าหุ่นปั้นตาทองงิ้วรายบรรดานักเสี่ยงโชคนี่เขาไปรุมนะคะ
ไปตรงดูน้ำตาเทียนค่ะเห็นปุ๊บตีเป็นเลขเลยนะคะ
ก็อะตามความเชื่อของแต่ละคนกันไป ด้านนางขวัญฤทัยจินดาพมรนะคะ
เขาเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเรือเขามาจากสมุทรปราการ
เขาบอกว่าเคยได้โชคได้ลาบจากเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์ตา
ทองงิ้วมาแล้วนะคะหลายครั้งงวดที่ผ่านมาก็รับทรัพย์ไปแล้วกว่าสองหมื่นบาท
งวดนี้ก็มีเลขในใจแล้วเหมือนกันค่ะแล้วก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่เรียบร้อยแล้ว
เตรียมลุ้นรางวัลใหญ่หลังจากนี้ต่อไปแล้วล่ะค่ะค่ะ